ไปดูครับเหตุการณ์ระทึกนะครับคลั่งแล้วคลั่งอีกเลย
ชายชาวโคราชขับรถป่วนอยู่บนเกาะช้างชาวบ้านแจ้งตำรวจให้สกัดจับ
โอ้โห วุ่นวายทีเดียวครับ
ทุบ ทุบ ทุบทุบเลยทุบ ทุบ ทุบเลยโอเคเปิด ทีนี้ทีนี้ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้ เลยทีนี้
โอ้โหวุ่นวายทีเดียวคุณผู้ชมฮะ
เป็นภาพขณะที่ตำรวจสพเกาะช้างปิดล้อมจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวโคราช
หลังจากเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมารับแจ้งจากชาวบ้าน

นิสันมัสสีฟ้าทะเบียนนครราชศรีมาขับสายไปสายมานะครับ

ตรงนี้คือถนนนะครับจากบ้านหาดทรายขาวไปบ้านมาบค้างคาว
ตะบนเกาะช้างอำเภอกเกาะช้างจังหวัดตราดครับ
พอตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์คันนี้จริง
ชนท้ายรถบรรทุกอยู่น่ะและจอดขวางกันอยู่แบบนี้
ส่วนรถกระบะของตำรวจเบรกไม่ทันครับไล่กันมาชนท้ายคันก่อเหตุด้วย
ตำรวจพยายามเจรจาผู้ชายในรถให้สงบสติอารมณ์
แล้วเอ่ยปากขอเงินตำรวจเอาเงินตังค์มาหนึ่งหมื่นดิ
เอาไปทำอะไรอะเนี่ยขอสาวสวยด้วยหนึ่งคนนะ
อะขอกินพิซซ่าด้วยและที่สำคัญขอพบนายกรัฐมนตรีด้วย
แล้วขอพบในอำเภอกเกาะช้างจะพบหมดเลยหรือไง
ขอพบภูมิกับการสพเกาะช้างด้วย
ซึ่งท่านผู้กำกับการสพเกาะช้างท่านก็เข้าไปเจรจากับผู้ชายคนนี้ด้วยนะ
แต่เขาชักมีดออกมาจะทำร้ายครับ
เจ้าหน้าที่จึงทุบกระจกรถฝั่งนะฮะซ้ายแล้วก็ขวาสองฝั่งเลยว่างั้นเถอะนะครับ
ฝั่งคนนั่งกับฝั่งคนขับแล้วใช้ปืนไฟฟ้ายิงเขาใส่
คนก่อเหตุสู้ครับใช้มีดป้องกันกระสุนฮะ
จากนั้นนะครับตำรวจจึงยิงสเปรย์พริกไทยใส่
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ นะฮะใช้มีดป้องกันกระสุน นะครับ
แล้วก็เปิดล็อกประตูรถเข้าควบคุมตัวเอาไว้ได้ครับ
ช่วงเกิดเหตุรถติดยาวเหยียดครับนี่ครับจังหวะคุมตัวครับคุณผู้ชมครับ
ล็อกล็อกให้อยู่กดกดกดโอ้โหกว่าจะเอาอยู่คุณผู้ชม
คนใช้รถใช้ถนนโมโหหัวเสียดายับเลยครับนะฮะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้วุ่นวายอยู่นานกว่าสามสิบนาที
พอไปตรวจค้นในรถไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่พบอะไร
พบยาระงับประสาทครับนะครับแล้วก็ยากันชักสองถุงใหญ่
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบประวัติของผู้ก่อเหตุ
ส่วนอาการล่าสุดนะครับ คนก่อเหตุสงบสติอารมณ์ลงได้แล้ว
หลังจากนี้ตำรวจจะสอบปากคำแล้วครับ
ถ้ามีอาการทางจิตเวทเดี๋ยวจะส่งรักษาตามขั้นตอนต่อไปฮะ
ค่ะเรียกว่ารถติดแล้ววุ่นกันทั้งเกาะเลยนะคะครับ
การจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ค่ะ